ค่ะกลับมาที่บริเวณด้านหน้าธรรมเนียบรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งนะคะ
หลังจากเมื่อสักครู่นี้ค่ะที่เราได้รายงานบรรยากาศสดไปนะคะ
เป็นช่วงที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
มีการผลักดันแนวกั้นของตำรวจตรงถนนนครสวรรค์นะคะ

จนตอนนี้นะคะทั้งมวลชนทั้งแก่นำสามารถผ่านเข้ามา
อยู่ตรงบริเวณด้านหน้าธรรมเนียบรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ภาพสดตอนนี้นะคะก็คืออยู่ตรงบริเวณด้านหน้าธรรมเนียบรัฐบาล

แก่นำของกลุ่มคณะราษดรนำโดยนายอานนท์นำพา
ได้ นำมวลชน ของคณะราษดรนะคะที่ปักหลักการชุมนุมมาตั้งแต่เช้า
แล้วก็มีการเดินเท้าออกจากอนุสวรีประชาธิปไตย
มาตั้งแต่เวลาสิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ
จนตอนนี้นะคะสามารถผ่านเข้ามาถึงบริเวณด้านหน้าธรรมเนียบรัฐบาล

มวลชนอย่างที่เห็นตรงหน้านี้นะคะล้นหลามมากเต็มถนนพิศนุโลกเลยค่ะ
แล้วก็ขบวนของแก่นนำก็มีการเคลื่อนไปข้างหน้านะคะ
ไปตรงประตูสี่ค่ะก็คือตรงข้ามสำนักงานกพนะคะ
เพื่อที่จะบอกให้ตำรวจค่ะผลักดันแนวรถ ที่มีการปิดกั้นอยู่
ให้นำรถออกไปค่ะระหว่างที่มีการเดินนี้นะคะ
ก็มีการชูสามนิ้วเป็นระยะระยะค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้นะคะ
ช่วงของการ ปะทะกันของทางกลุ่มมวลชน
แล้วก็ทางตำรวจ กำลังตำรวจต่อชะดอค่ะ
ก็มีการผลักดันแนวรั้วกันตั้งแต่ตรง จุดที่มีการนำรถบัตรไปจอด
ก็คือตรงถนนนครสวรรค์ซอยสิบสองค่ะ
จนที่สุดแล้วนะคะหลังจากที่มีการตะโกนมีการกดดัน
มีการเจรจาให้ทางตำรวจถอยร่นนะคะ
ช่วงระหว่างที่ตำรวจเนี่ยกำลังขยับรถบัตร
เพื่อที่จะเปิดทางให้กลุ่มผู้ชุมนุมได้เดินเข้ามาค่ะ
ทางมวลชนก็มีการผลักดันแนวรั้วเข้ามา
แล้วก็มีการ โยนสิ่งของนะคะให้กับตำรวจ
แล้วก็ตำรวจเนี่ยก็ต้องวิ่งหนีกันเลยค่ะ
เป้าหมายของการชุมนุมวันนี้นะคะก็คือ
จะต้องมาปักหลักค้างคืนที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะซึ่งแกนนำก็ ต้องบอกว่า
คืนนี้จะเป็นคืนที่เริ่มต้นในการชุมนุมด้านหน้าธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ
จะชุมนุมกี่วันนั้นยังไม่สามารถที่จะบอกได้
เพราะว่าจะชุมนุมไปเรื่อยจนกว่าจะกดดันให้
ตำแหน่งค่ะ ตลอดแนวรั้วของทำเนียบรัฐบาลค่ะ
แม้ว่าจะมีมวลชนผ่านเข้ามาเดินเข้ามาเต็มถนน
ศนุโลกนะคะแนวรั้วของธรรมเนียบรัฐบาลก็มีชุดกำลังตำรวจนะคะ
ยืน ประจำอยู่ตามแนวรั้วค่ะ เพื่อที่จะป้องกันนะคะ
เผื่อว่ามีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นมีการปีนรั้วเข้าไปในธรรมเนียบรัฐบาล
โดยเฉพาะบนตึกไทยคู่ฟ้าค่ะที่เห็นนี้นะคะ
ก็คือตึกไทยคู่ฟ้าเป็นตึกที่ ทำงานของนายกรัฐมนตรี
ซึ่งวันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีแม้ว่าจะไม่ได้เข้าไปปฏิบัติภารกิจในธรรมเนียบรัฐบาล
แต่ว่ากำลังของตำรวจนะคะมีการคุ้มกันอย่างแน่นหนา
เพื่อไม่ให้มีการบุกเข้าไปในธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ มวลชนก็ยังเดินเดินไปเรื่อยเรื่อยนะคะ
จุดหมายก็คือ ด้านหน้าสำนักงานกพรนะคะ
ตรงนั้นจะเป็นประตูสี่ อีกประตูหนึ่งของธรรมเนียบรัฐบาล
เพื่อที่จะเดินผลักดันไป ให้ตำรวจที่มีที่วางแนวกั้นไว้อีกจุดหนึ่งอะค่ะ
เปิดทางให้กลุ่มผู้ชุมนุมสามารถปิดถนนได้ตลอดแนวนะคะ
แล้วก็ใช้พื้นที่ด้านหน้าธรรมเนียบรัฐบาลในการปักหลักค้างคืนในคืนนี้ค่ะ
ผ่านเหตุการณ์ของความตึงเครียดมาแล้วนะคะตั้งแต่นี้เป็นต้นไปก็จะเป็นของการเข้ามา
จับจองการ เข้าใช้พื้นที่ถนนพิศนุโลก บริเวณด้านหน้าธรรมเนียบรัฐบาล
แล้วก็ตอนนี้ค่ะมีการปรบมือแล้วก็ตะโกนให้กับชุดกำลังตำรวจนะคะ
ที่ เมื่อเมื่อสักครู่นี้ค่ะที่เราบอกไปว่ามีตำรวจเข้ามาประจำการอยู่ตรง แนวรั้วของธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
ตอนนี้ตำรวจยอมที่จะถอยออกไปแล้วนะคะถอยกำลังออกไปแล้ว เพื่อที่จะให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
ได้ใช้พื้นที่อย่างเต็มที่ค่ะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการปะทะกันแล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรง
เนื่องจากว่าเหตุการณ์ชุมนุมตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนถึงตอนนี้นะคะมีการปะทะกันมีค่ะมีการอ่า
เฉินหน้ากันของมวลชนกันหลายรอบเลยทีเดียวค่ะกับตำรวจ
ค่ะคุณกัญชัยค่ะตอนนี้นะคะบรรยากาศที่ด้านหน้าธรรมเนียบรัฐบาลเนี่ย
เรียกได้ว่ากลุ่มมวลชนของคณะรัศดรหกสามนะคะเข้ายึดพื้นที่หน้าธรรมเนียบรัฐบาล
ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะและคืนนี้ค่ะแกนนำจะปักหลักการชุมนุมที่นี่
แล้วก็พรุ่งนี้นะคะจะต้องมาดูว่าจะมีการเคลื่อนไหวอีกหรือเปล่าค่ะ
ทั้งหมดก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก่อติดมาตั้งแต่เช้าค่ะ
ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ